ต่อที่ปราจีนบุรีครับไปดูความคืบหน้าที่ผู้ชายคนหนึ่งเขาก็ดื่มเหล้ากับเพื่อนจนเมาครับ
สุดท้ายเข้าไปนอนรู้สึกคันที่อวัยวะเพศ
แล้วเขาอ้างว่าเขาเห็นมีพญาติชัยออกมา
พยายามจะเอามือออกมันไม่ออกก็เลยเอามีดกรีดมันออกมา
สุดท้ายเลือดโชคเลยอะโอ้โหค่ะเออนะฮะ
มีคนจะไปช่วยก็ไม่ยอมให้ช่วยบอกว่าเดี๋ยวพ่อย่ามันออกมาเดี๋ยวน้องมันออกมา

เหตุการณ์มันเกิดขึ้นกลางดึกที่ผ่านมาครับผู้ชายคนนี้อายุสามสิบเจ็ดปี
เป็นคนเจ็บก็ถูกส่งตัวไปยังโรงพยาบาลศรีมหาโพธิ
หลังใช้มีดปลายแหลมกรีดที่อวัยวะเพศของตัวเอง
ทำให้บาดเจ็บแล้วก็มีเลือดไหลออกมามากมาย
คนเจ็บเนี่ยเอามือกุมไว้ตลอดร้องด้วยความเจ็บปวดครับ
เจ้าหน้าที่ก็พยายามพาตัวเข้าห้องฉุกเฉิน
แล้วก็ทำความสะอาดรักษาแผลให้นะฮะ
ก่อนหน้านี้เจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งว่ามีคนบาดเจ็บ
ในห้องน้ำในห้องเช่าแห่งหนึ่งครับ
ในพื้นที่หมู่สิบตำบลท่าตูมอำเภอศรีมหาโพธินะฮะ

พอไปถึงไปพบผู้เจ็บเนี่ยชื่อว่าในวุฒินะ
อยู่ในอาการมืนเมาเลยนั่งร้องด้วยความเจ็บปวด
แล้วก็เอามือกุมที่อวัยวะเพศของตัวเองอยู่ในห้องน้ำ

ก็เลยเข้าไปช่วยประถมพยาบาลนะครับ

แต่คนเจ็บก็ร้องร้องดังกว่าเดิมอีก
บอกว่าถ้าเกิดช่วยผมเนี่ยเดี๋ยวมันจะออกมาอีก

คนเจ็บไม่ยอมให้ช่วยก็ต้องนำตัวส่งโรงพยาบาลนะครับ
ทีนี้ก็ไปถามเพื่อนร่วมงานของในวุฒิชื่อว่านายธวัชชัยเขาบอกว่า
ตนเองกับในวุฒินี่นะทำงานด้วยกันเป็นทำงานก่อสร้าง
แล้วก็พักอยู่ห้องติดกัน
ก่อนเกิดเหตุนั่งดื่มเหล้ากันเช้ายันดึกครับ
พอเสร็จสับปุ๊บเอาก็แยกกันเข้าห้องใครห้องมันไปนอน
จากนั้นเนี่ยได้ยินเสียงนายวุฒิร้องออกมาจากในห้อง
เดินเข้าไปดูโอ้โหเลือดออกเต็มไปหมดเลย

ด้วยกันใช่ไหม ครับผมพักห้องพักอยู่ด้วยกันครับ กินเหล้าตั้งแต่ช่วงไหนเนี่ย เขากินเขากินเหล้าตลอดครับกินช่วงเช้าเลย อืมก่อนหน้านี้เขามีอาการอะไรไหม

ล่าสุดเนี่ยนะอาการความคืบหน้าอาการของในวุฒิเนี่ยนะฮะยังคงรักษาตัวที่โรงพยาบาลนะฮะ
ก่อนเกิดเหตุเนี่ยคือก็มีคนพยายามไปถาม

เขาก็บอกว่าก่อนเกิดเหตุเขารู้สึกคันคันคัน

แล้วก็เห็นกับตาว่ามีพญาติมันชัยออกมา
เขาก็เข้าไปในห้องน้ำพยายามจะเอามือมันดึงมันออก

เขาก็คันมากเขาก็เลยเอามีดเนี่ยกรีดออกมาจนเลือดออกนี่แหละฮะ
เห็นไหมเห็นตัวเห็นอะไรอยู่
เห็นด้วยเหรอครับ แล้วแล้ว

ไม่รู้ผมถามหมอหมอไม่ให้ผมดูอะ
คือจริงที่เรามีดกรีดเนี่ยเพื่อต้องการให้พยาธิออก
ครับ ต้องการให้ญาติออกเฉย
แล้วกล้าไงไม่เจ็บไม่ปวดเลย
เจ็บแค่ปาดแค่ข้างหนังเฉยนะ
โอ้โห นะคิดแล้วก็ เสียวแทนนะครับ
เฉพาะคุณผู้ชายเออเอามีดกรีดแล้วเอาพญาติออกมา

แพทย์ก็บอกว่าที่ทำการรักษาไปเนี่ย
ยังไม่สามารถจะเปิดเผยข้อมูลได้นะครับว่า
มีพญาติอยู่ในอวัยวะเพศของนายวุฒิ

แต่ก็รักษาแผลไปแล้วล่ะที่เขากรีดออกมาเนี่ยรักษาแผลให้ไปแล้วแต่เรื่องพยาธิยังไม่เจอนะฮะส่วนญาติเองเนี่ยทราบเหตุการณ์นี้แล้ว
แต่ว่ายังไม่สามารถเดินทางมาเยี่ยมได้เพราะว่าทุกคนนั้นติดเรื่องของการทำงานอยู่นะฮะตอนนี้โดยรวมแล้วอาการของคนเจ็บก็ปลอดภัยดีนะครับ

ไปหาหมอก็ได้นะถ้ามันจริงถ้ามันเป็นพญาติจริงอะนะ